เมื่อวานนี้ จริง นึกว่าศิลปินเกาหลีมาคุณ
กองทัพนักข่าวรวมไปถึงประชาชนที่อยู่ในสุวรรณภูมิ

ไม่มีใครแบบยิ่งใหญ่อะไรแบบอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
แต่ว่ามีคนที่เสียงสูงที่สุด
เขาลงจากเครื่องมาจากภูเก็ตที่สุวรรณภูมิ
นี่เป็นภาพบรรยากาศคุณผู้ชมเมื่อวานค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะ

ถ้าพี่นักข่าวจะสัมภาษณ์ก็ให้มาสัมภาษณ์ที่สุวรรณภูมิ
ไม่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวใดทั้งสิ้นนะคะ
เมื่อวานนี้เธอเองก็ขอโทษน้ำชาผ่านสื่อไปแล้ว

แล้วก็บอกว่าที่ทำไปทั้งหมดมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
หลังจากนี้เธอเองยินดีที่จะไปเจอหน้าคู่กรณีรุ่นพี่นะ
ถ้าน้องชายอยากจะเจอเพื่อขอโทษด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ

เจออะไรหนักขนาดนี้กลับไปทบทวนตัวเองดีกว่า
ก็อยากจะเตรียมลาออกจากบริษัทต้นสังกัดนั่นเองค่ะ

ขอโทษพี่ขอโทษผู้จัดการพี่ขอโทษพ่อแม่พี่
ขอโทษทุกคนที่ทำให้เกิดผลกระทบกับสิ่งที่หนูทำไป
ก็หนูขอโทษที่หนูไปก้าวไก่ชีวิตพี่
แล้วก็ไปไม่มีสัมมาคารวะใส่แล้วก็ไปปีนเกลียวพี่ยังไงก็ขอโทษจริงๆหนูก็ได้โทรไป
ขอโทษพี่เขาแล้วค่ะพี่เขาก็บอกว่าเออโอเคเขาก็เข้าใจเพราะว่าผู้หญิงมันก็มีฟิลนี้เหมือนกัน
ก็เหมือนคุยกันด้วยดีแต่เขาบอกว่าถ้าจะดีถ้าเกิดว่าเราไปขอโทษเขาต่อหน้า
เรานัดเขาหรือยัง
ถ้าเกิดว่าว่างตรงกันหนูก็ยินดีที่จะไปค่ะโกรธ
อยู่แล้วค่ะซึ่งหนูก็แบบหนูเข้าใจอยู่แล้วว่าทำไมเขาถึงโกรธอะ

มันอาจจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับฟังมาแล้วมันทะแม่งทะแม่งนิดนึงอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็อาจจะไม่จริงอาจจะไม่จริงก็ได้ค่ะ

คือถ้าเขาจะฟ้องก็ เราก็ยอมรับไปแล้วว่าเราทำไปแล้วอะ
ฟ้องไปแล้วจะยังไงต่อคะ
บทลงโทษที่หนูจะให้ตัวเองคือหนูคิดว่าหนูก็จะออกจากนาดาวค่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นการที่เราเหมือนกับทำให้บริษัทเราเสียชื่อหลายครั้ง
ด้วยนี่หนูขอออกมาแล้วก็ลองเอาเวลานี้มาพิจารณาตัวเองดูลอง
แต่ว่าออกไปแล้วยังไง ออกไปปุ๊บไม่มีงาน
เออเอาจริงนางก็ตอบเรียวนะ ตรงมากแล้วก็ ตรงมากดูดูไม่มีแบบลับลมคมในอะไรแล้วอะ
แต่หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะว่าเธอก็สตรองพอตัวนะโดนคำถามแบบลุมลุมลุมลุมรัวมาขนาดนี้
น้ำตาไม่มีสักแหมะเลยนะจ๊ะ ค่อนข้างมั่นใจในคำพูดของเธอทุกคำพูดเลย แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจ
ก็อย่างที่บอกไปแหละออกแล้วยังไงอะเดินไปก็มีคนรู้จักอยู่ดีนะคะส่วนทางด้านคุณจงจิตอินทุ่งค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารศิลปินบริษัทนาดาวบางกอกต้นสังกัดของปันเนี่ยบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยทางบริษัทมีหน้าที่ดูแลศิลปินในสังกัดแบบพี่น้องกัน ซึ่งก็จะเข้มงวดในเรื่องของงานให้ออกมาประสบความสำเร็จเท่านั้นค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องส่วนตัวเนี่ยคือทางบริษัทมันบังคับกันไม่ได้ทั้งหมดหรอกก็แค่ดูให้แบบอย่าออกนอกลู่นอกทางกันมากเกินไปนะฮะ
ซึ่งในกรณีของนักแสดงสาวที่ตัดสินใจทำโทษตัวเองด้วยการลาออกเนี่ยทางบริษัทบอกว่าไม่ขอขัดข้องใดๆแต่อยากฝากคำเตือนแล้วกันว่าให้มีสติมากกว่านี้
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าครั้งนี้นาดาวบางกอกกับปันจบกันด้วยดีค่ะ
การดูแลของเราปกติแล้วมันจะคือเหมือนครอบครัวเหมือนพี่น้องกัน การที่น้องออกไปดูแลตัวเองและสัญญายังคงมีอยู่
พี่ว่า มันเหมือนกับว่ายังไงเราก็ยังมีความผูกพันกัน ดูแลกันในรูปแบบของพี่น้อง
ก็ขอโทษแล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ก็เราก็เลยแบบโอเคตามนั้น
เราไม่สามารถไป ดูแลเขาได้ในเรื่องของส่วนตัว มากขนาดนั้นนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาคือเราสามารถดูแลเขาได้
รับผิดชอบเรื่องงานในเวลาดูแลให้เขาไปทำงานตามปกติ
หลังจากนี้ปันจะทำอะไรปันต้องมีสติ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ
สำหรับปันปันถือว่าจบกันด้วยดีใช่ไหมคะ ใช่

ปันจะออกจากนาดาวบางกอกแต่หลายคนมองว่า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะน้องออกมาตอนนี้

รับงานได้หลากหลายยิ่งขึ้น แล้วผลงานน้องเออ

ถือว่างานดีแหละน้องปันนะ
ในการแสดงแต่เราไปย้อนกันหน่อยแล้วกันว่า
สิ่งที่สาวปันได้เคยพูดว่า
เธอสร้างความหนักใจกับผู้ใหญ่ทางต้นสังกัด

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยคือภาพหลุดนะฮะ
ลักษณะคล้ายว่าเสพยานั่นน่ะ

อาจจะกล่าวได้ว่าช่วงวัยของเธอที่อยากรู้อยากลอง

ตอนนั้นคุณพ่อก็พาไป ขอโทษขอโพยกันเรียบร้อย ออกโรงเลยนะ คุณพ่อออก มา เออ
มาคือวิรกรรมแบบยกแก๊งฮอร์โมนค่ะ

ด้วยการพักงานแล้วก็ลดงดเล่นโซเชียลหกเดือนเลยทีเดียวค่ะ

อย่างที่โด่งดังกันทั่วประเทศเลยนะฮะ

ด่าน้ำชาด่ารุ่นพี่
ใช้คำว่ากะจุดนะคะ

คนในสังคมก็ยังให้อภัยเธออยู่ดีแหละ

เธอยอมที่จะลาออกจากต้นสังกัด

เธอก็พักโซเชียลชั่วคราวแล้วกัน

มากเหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้น
หลังจากที่เธอเปิดใจได้ประมาณสามชั่วโมง

ฝั่งสาวน้ำชาก็มีการโพสต์
ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวต่อเลย

นี่แหละข้อความที่สาวน้ำชาขึ้นเขาขิน

และในเมื่อน้องออกมาขอโทษครอบครัวชา

ชายินดีที่จะให้อภัยอย่างจริงใจค่ะ

ที่เกิดขึ้นและขอให้ทุกคน

ต้องให้โอกาสเริ่มต้นใหม่

นี่แหละคุณเป็นอันว่าข่าวนี้
ปิดจ๊อปเรียบร้อยปีนเกลียวเสียงสูงนะ

น้ำชาก็โพสต์เหมือนจะโอเคแล้วยัง
ปันยังจะต้องไปขอโทษตัวต่อตัวอีกหรือเปล่า

ถ้ามีโอกาสอาจจะมีปันก็คงอยากจะไปขอโทษ

ก็เคยสนิทกันมากอย่างที่พี่นักข่าวรู้ค่ะ
นางชัดเจนทุกคำตอบจริงนะ
ยังไงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างน้ำชาบอกแหละ

เป็นอันว่าเรื่องนี้ดราม่าเสียงสูงปรี๊ดอันนี้เป็นอันจบนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องมี